คุณผู้ชมครับพาลงใต้กันไปหน่อยไปทานไอศครีมจากฝีมือของพ่อหนุ่มวิศวะที่ผันตัวเองมา
เป็นพ่อค้าขายไอติม ไอติมของเขาไม่ธรรมดา
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังคุณผู้ชมที่ร้านนี้ร้านบัลหลีเฮงตั้งอยู่ที่ตรงข้ามศาลเจ้าพ่อหลักเมืองเขตเทศบาลนครสงขลา
อำเภอเมืองจังหวัดสงขลามาชิมเลยไอศครีมถั่วเขียวเจ้าดังสุดอร่อย
น่ากินน่ะ จริงๆร้านนี้เขามีอายุการสืบทอดสูตรไอศครีมของเขายาวนาน
ปีนะ โหยาวนานจริง ไอติมถั่วเขียวครับ ไม่เคยกินเลยอะ

สืบทอดความอร่อยมาและทายาทคนล่าสุดได้แก่
คุณสุภวิทย์อัครวิเนธนะครับอายุยี่สิบเจ็ดปีพ่อหนุ่มวิศวะคนนี้
หันมารับช่วงต่อจากคุณพ่อ
เขาบอกว่าจุดเด่นไอติมของเขาคือไอติมถั่วเขียวนี่แหละ
รสชาติมันเข้มข้นหอมมันกำลังดี หอมถั่วเขียวอะ
แล้วเนี่ยขาวอย่างนี้ผมว่าน่าจะเป็นไอติมกะทิ
ติมกะทิแล้วก็ลาดมีไข่แดง
ใช่ นี่แหละครับไอติมไข่แดงที่แบบว่าแสนอร่อย
แล้วคุณดูหน้าตาของเขาเอาบอกตรงนะไม่ได้ว่าอะไรยังไงนะ
ไม่ต่างอะไรกับไอติมที่ขายบนห้างแพงเลย
คุณดูไอเดียทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับไอเดียนะ
จริงนะครับเขาปรับปรุงให้มันแบบว่าเข้ากับยุคสมัย
ถูกครับน้องใบตองคุณสุภวิทย์บอกว่าช่วงรับต่อมาเนี่ยนะ
บอกเลยว่าร้านตอนนี้ขายดีขึ้นเรื่อยนะ
เพราะว่าได้รับการตอบรับจากหนุ่มสาวเด็กนักเรียน
มานั่งจิ้มกินจิ้มกินอยู่อย่างนี้

มีเมนูอะไรบ้างถ้าไปอยากสั่ง
ไอศครีมถั่วเขียวไข่แข็ง
ไอศครีมไข่แข็งทรงเครื่อง

ไอศครีมภูเขาคอมโบ

เป็นแบบเกล็ดหิมะ โฟสก็คือมันเมนูปั่นเอาไอติมไปปั่น
คุณผู้ชมแต่ละเมนูเริ่มต้นที่ยี่สิบบาทเท่านั้นเอง
โอ้โหบอกเลยนะว่าไม่ธรรมดากับร้านบัลหลีเฮง
จังหวัดสงขลามีโอกาสลองไปทานกันดู
หรือถ้าทำดีไปเรื่อย

หรือว่าเราไปซื้อแฟนชายเลยได้ไหม

ใช่ไหมแล้วคุณเอามาขายที่ไทยรัฐดิ

แปะโป้งทุกวันเลย
ไม่เปิดแล้วร้าน มีปัญหาแต่อะมาดู